มีเรื่องราวแชร์กันอยู่ขนาดนี้บอกว่าสาวสุดแสบแฮ็กเฟซบุ๊ก
แล้วก็ไปหลอกให้ญาติญาติเพื่อนๆเนี่ยโอนเงินให้ หลายคนค่ะอืม
มูลค่าความเสียหาย สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
เพจดังแชร์คลิปนี้มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
พร้อมข้อความเป็นอุทาหรณ์โดนแฮ็กเฟซบุ๊กหลอกยืมเงินญาติ
โดยก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแฮ็กเฟซบุ๊กด้วยนะคะ

แค่ใส่เบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านอันเดียวกันเข้าไป
ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ไม่ยากนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้ติดตามเรื่องนี้
ไปยังคุณวิรัติเล่าว่าได้ไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ว่ามีผู้ที่ปลอมแปลงข้อมูลเข้ามาในเฟซบุ๊ก
หลอกลวงเพื่อนให้โอนเงินจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท
เข้าบัญชีของนางสาวสกุลทิพย์
แล้วก็ยังได้หลอกให้มารดาของตัวเองโอนเงินอีกหกพันบาท
ก็เลยนำหลักฐานเข้าแจ้งความก่อนไปทำเรื่องอายัดเงินในบัญชีค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าบาสนะคะ
เล่าให้ฟังด้วยว่าเคยถูกหลอกโอนเงินในลักษณะเดียวกันนี้
จากผู้หญิงชื่อสกุลทิพย์ซึ่งก็ได้แฮ็กเข้ามาในเฟซบุ๊ก
แล้วก็แชทขอยืมเงินพี่ชายจำนวน สามพันห้าร้อย บาท ให้โอนเข้าบัญชี
โดยพี่ชายได้โทรมาบอกว่าโอนเงินให้จึงรู้ตัวว่าถูกแฮ็ก
ทีแรกได้ติดตามจนรู้ที่อยู่แล้วนะคะ
แต่คิดไปคิดมากลัวเสียเวลาเลยปล่อยไป
แต่ก็ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วจนกระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก
แปลว่าผู้หญิงที่ชื่อสกุลทิพย์เนี่ยก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็จริงเพื่อความปลอดภัยในการใช้ เฟซบุ๊ก นะคะ
ก็คือตรวจสอบตัวตนสองชั้น คือมันจะเป็นยังไงคะ?
คือมันสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะให้ส่งไปในอีเมล
หรือว่าส่งไปในมือถือคือสมมุติมันใส่รหัสผ่านผิด

ก็จะมีเบอร์เนี่ยส่งมาแล้วก็ไปกรอกในข้อมูลในหน้า Facebook อีกครั้ง
คือถ้าคนแฮ็กไม่ได้มีอีเมลนั้นหรือว่าเบอร์มือถือนั้น
ก็จะไม่สามารถเข้าได้ จริงๆ Facebook มันแฮกง่ายเหรอเฟื่องอยากรู้ถูกต้อง
จริงก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะสะเพรา
หรือคิด ง่ายๆเพิ่งว่าไม่หลักๆอาจจะไม่ได้โดนแฮ็ก
อาจจะไปลืมล็อกอินไว้ที่เครื่องอื่นหรือเปล่า

แต่ว่าก็จะเป็นแค่แบบเพื่อนแกล้งแบบโพสต์ status ขำๆอะไรแบบนั้น เอ อ

หรือว่าพื้นที่อื่นที่เหมือนแบบไม่คุ้นชินกับที่เจ้าของล็อกอินประจำ
เขาจะส่งอีเมลเข้ามาเตือนนะบอกว่า
หรือว่าในพื้นที่นี้จากประเทศนี้อะไรแบบนี้
เขาก็จะเหมือนแบบถามยืนยันว่าใช่คุณหรือเปล่า

ก็ติดตามพี่มิวได้ก็ เข้าใจแล้ว นี่ แอดไป

แล้ว พี่ ตอบตอบไปด้วย ได้ ได้ ค่ะเขาก็งง ได้ ค่ะตอบแล้วตอบเขาไปด้วย เขา ลืมแล้ว มั้ง ได้ อะไรคะเออ อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพี่มิวอย่างพี่มิวเพื่อนเต็มก็คือจะ request ขอเป็นเพื่อนไม่ได้ แล้วถ้า พี่มิวมา อะไรนะถามไปปีที่ แล้วค่ะ ใช่ไม่ ได้
ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะจะ รับไม่ได้ ต้องต้องลบเพื่อนบางคนออกมันเต็มจำนวนใช่ไหม